ต้องบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยใจบุญใจปั้ม
เรียกได้ว่าเป็นแบบป่าเปย์สุดเลย
ก็ว่าได้สำหรับเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้

เพราะว่าเธอยกที่ดินที่เชียงใหม่มูลค่ากว่าสิบแปดล้าน
ให้ชาวบ้านและชุมชนได้ทำมาหากิน

จริงคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเธอปล่อยขาย
แล้วก็มีฝรั่งมาติดต่อขอซื้อ
เธอก็ตัดสินใจอ้าวไม่ขายแล้ว
เพราะเฟี้ยวฟ้าวเธอเชื่อว่าเป็นเพราะศรัทธา
เธอศรัทธาในพ่อปู่พญานาค
บันดาลให้เธอมีอยู่มีกินแบบทุกวันนี้
และที่เห็นว่าเธอเนี่ยดวงดีตลอดรับโชคถูกลอตเตอรี่บ่อยมาก
งวดล่าสุดเนี่ยถูกไปกว่าห้าสิบใบด้วยนะคะ

แต่เธอก็ไม่ได้เอามาใช้จ่ายส่วนตัวเลยแม้แต่บาทเดียว
งงไหมเพราะอะไร นั่นน่ะสิเดี๋ยวไปถามเธอกันนะคะ เออทำไมอะ
แล้วงวดที่จะถึงนี้เล็งอะไรเอาไว้หรือเปล่าคะพี่เฟี้ยวฟ้าว
สิ่งที่หนูขอไปเนี่ยมันมีมูลค่ามากเลยอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยว่าหนูจะช่วยตรงจุดนี้ในอนาคตเร็วนี้ด้วยค่ะ
ใจบุญมากก็เลยเป็นที่มาของงวดนี้

ใกล้วันแม่ มีโชว์มีอะไรไหมคะจะไปส่งในไอจงไอจี
หนูต้องฝันจริงถ้าหนูฝันบางทีหนูก็จะใบ้ให้คนในไอจีอะ
บางทริปบางงวดเนี่ยเขาก็ถูกกับหนูเป็นพันกว่าคน
หนูไม่สามารถที่จะพูดได้เลยเพราะหนูเคยพูดไปแล้วแล้วมันเคลื่อนอะไร
แต่ทุกครั้งที่เวลาหนูใบ้ในอินสตาแกรมก็จะมีคนถูกเยอะมาก

ถ้าหนูฝันหนูถึงจะแบบว่าเออซื้อ
แต่ถ้าหนูไม่ฝันหนูไม่ได้ซื้อหนูไม่ได้เล่นทุกงวดนะ
อันนี้มันเป็นความเชื่อสำหรับตัวหนูนะหนูคิดว่ามันเป็น ปฏิหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หนู
ก็ได้ไปไปสร้างพระสร้างพระสร้างพระ แต่ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเป็นสายบุญอยู่แล้วเพราะฉะนั้น แล้วเนี่ยการทำบุญเนี่ย ใช่ค่ะ
เธอบอกแล้วเธอไม่ได้เล่นทุกงวดนะไม่ได้เสพติดไม่ได้งมงายอะไรแต่ถ้า
ใครอยากจะส่องไปดูในไอจีของเธอเองก็แล้วกันนะจ๊ะ ถูกหลายงวดทีเดียวเลยนะคะ